สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด

ไม่ก็เมื่อกี้กล้องนี้ไฟขึ้นหนูก็เลยแบบไปทางไหนเลี้ยว

วันนี้เราพัฒนารายการนี้กล้องห้าตัวแล้วเหรอ

วันนี้เขาแต่งตัวมาต้องให้เกียรติให้ยศเขานะ หล่อนแต่งตัวทำไมหล่อนถูกหกสิบหกล้าน
ไม่ถูกแม่แต่อยากจะถูกมากแต่ก็ถูกกรุบกริบ

เพราะว่ามันไม่เคยเจอเลขอย่างนี้มานาน

สิบหกล้านเพราะว่ามันเกิดจากแพลตฟอร์มออนไลน์ ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติถูกจริงเนี่ย คนขายลอตเตอรี่เดินขายนี่มีปัญหาเลยนะ

ถูกถ้าสมมุติถูกจริงเนี่ยหกสิบหกล้านเนี่ย
คนขายลอตเตอรี่เนี่ยมีปัญหาแน่นอนเพราะวันนี้
รู้สึกว่าตลอดระยะเวลาแต่มาดามเช็คมาตัวเองซื้อ
เจ็ดห้าสามไง มันออก อ๋อพี่ ก็ซื้อ

ไม่ได้นะพี่นะรางวัลที่หนึ่งพี่ต้องถูกหกตัวนะพี่นะ
ไม่ถูกยังไง พี่ถูกสามตัวไม่ได้ค่ะพี่
ต้องหกตัวคุณแม่ค่ะ
ไหนดูซิรางวัลที่หนึ่งวันนี้เลขอะไรที่ออก
เลยแต่งตัวให้สมฐานะหน่อยแม่วันนี้ ได้อะไร เธอถูกอะไรบ้างไหมอะ เป็น มาดาม เนี่ย
มีคนถูกสลากดิจิทัลเก้าใบรับเล็กห้า
สิบสี่ล้าน อันนี้ห้าสิบสี่ เยอะเก้าใบ
เลยเหรอคะ ซื้อถึงเหรอ?เมื่อกี้หกสิบหกมา
มันไปเอาคือจากสลากลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วยนะ
คืออย่างหรือเขาซื้อหลายเจ้ารวมกัน
ตอนนี้ที่มันถูกมามีโอเคล่ะคนที่เขาเดินขายมีสิบสองล้านมี
ตอนนี้ถ้าสมมุติในระหว่างที่เราจัดรายการกันอยู่ก็พยายามดูข่าวว่า
คนถูกแต่ปรากฏว่าวันนี้โอเคล่ะปกติเออเขา

แต่คราวนี้ต้องพูดเพราะว่า
กลายเป็นว่าออนไลน์ถ้ามมุติมีคนหกสิบหกล้านจริงนี่น่าสนใจมากนะฮะ
แล้วก็ในระหว่างที่เราจัดกันอยู่เนี่ย
มันมีคนถูกห้าสิบสี่ล้านขึ้นมา อันนี้เก้าใบ

คือตอนนี้เวลาเราเห็นแบบเป็นเป็นปึ๊งที่เป็นเลขเดียวกันนะ
เต็มที่ที่เคยเห็นยังพอเห็นบ้างก็คือสิบใบพี่

ยากมาก ชุดสิบเอ็ดใบ มายังไงอันเนี้ย ก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านใบรวม
อย่างเขาบอกว่าตอนนี้หนุ่มชนบุรีสิบเอ็ดใบคนเดียวอะ
หมายถึงคนเดียวนะคะไม่ใช่ทั้งแพลตฟอร์มนะ
คนเดียวเนี่ยหกสิบหกล้านบาท เออมันอะไรขนาดนั้นเนาะ
หรือเวลาเขากดเลขเขากดเข้าไปแล้วพอดีมีเลขนั้นในแพลตฟอร์ม
พอดีสิบเอ็ดใบอย่างเงี้มันมันมีถึงจริงเหรอคะ?
แล้วก็มีคนอื่นที่ถูกอีกอย่างละหนึ่งหนึ่งด้วยไง
แสดงว่าเขามีมากกว่าสิบเอ็ดในแพลตฟอร์ม มีจริงๆใช่ไหม
โคต้ากี่เล่มมาขนาดนั้นน่ะ เนี่ย
ทั้งหมดที่มีถูกเนี่ยคือเขารับซื้อ
เขารับซื้อของคนที่ เขาบอกก็งวดหนึ่งทั้งหมดมีหนึ่งร้อย

หล่อนเอาคิวไปให้พจน์อานนท์เล่นหอแต๋วแตกป่ะ

แค่นั้นก็เป็นตำนาน

ทุกใบที่เราเคยเล่าให้คุณฟังว่าครั้งที่แล้วตอนนี้เนื่องจากว่ามีทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์
แพลตฟอร์มที่เราต้องซื้อจากเป๋าตังค์
เป๋าตังงวดที่แล้วเนี่ยแบ่งมาขายทั้งหมดสิบล้านใบ สิบ ค่ะ

แล้วคนเขาเดินซื้อกันอยู่คนคนก็เดินขายกันอยู่ที่เป็นอาชีพของเขาตั้งแต่โบราณโบราณมาเนี่ย
แต่อันนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าชุดสิบเอ็ดใบหกสิบหกล้านบาท
แต่ในขณะที่เรากำลังจัดรายการอยู่เนี่ย
ก็มีข่าวออกมาอีกว่ามีคนถูกอีกห้าสิบสี่ล้านบาท
คือถ้าเรานับกันจริงในหนึ่งงวดรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

แต่แค่ว่าอันนี้คนเดียวเนี่ยสิบเอ็ดใบเนี่ยเราไม่ค่อยเคยเจอไง
ทั้งหมดสมมุติถ้าเกิดเราถูกร้อยใบแล้วทั้งหมดเท่าไหร่คะ

เนี่ยทุกคนบอกว่าในกองสลักพลัสมีเลขชุดค่ะ
กดแล้วมันขึ้นมาหมดมีกี่ใบก็ซื้อได้เลย
แสดงว่าคนนี้อาจจะเอาหมดก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้ผิดก็คือเอาง่ายว่าเขาไปซื้อแยกไป

ทุกวันนี้แพลตฟอร์มมันไม่ต้องไปเดินหาไงตัวเองนึกออกป่ะมันไม่ต้องไปเดินหาว่าเลขนี้อยู่ที่ไหน

หรอกเวลาซื้อออนไลน์มันสามารถกดหกตัวได้เลยด้วยไงพี่

ก็คือมันกดได้เลยว่าเราจะเอาเลขอะไร
แต่วันนี้วงการบันเทิงเงียบเหงานะ ทำไมอะ
เจ้าแม่หายหายเจ้าแม่มัมเจ้าแม่ฮายยังไม่ออก

เมื่อกี้อ่านข่าวก่อนจะมาเมื่อกี้ก่อนไทยรัฐนิวโชว์เราก็จะเห็นว่า
เมื่อกี้ข่าวภาคเย็นของไทยรัฐเราก็จะมีการประกาศว่าเฮ้ยเลขที่ออกคืออะไร
แต่ปรากฏว่าเราก็เห็นปุ๊บโหเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลย

เมื่อก่อนเรายังเคยเจอนะฮะงวดห้าสิบหกสิบล้าน
เราต้อง ยอมรับว่าเรามันไม่ได้เรื่องแปลก ค่ะ
มันจะมีทุกงวดนั่นแหละที่เราจะเจอเงินจำนวนหลายสิบล้าน
แต่หลังจากที่เขามีการเพิ่มโคต้าหรือมีการพิมพ์สลากเพิ่มถูกต้องไหม
เราไม่ได้ยินอย่างนี้มานานแล้วเหมือนเมื่อก่อนเจ๊รักผัวที่อุดรอะ อืม
อันนั้นถูกทีละเก้าสิบกว่าล้านนะใช่ใช่เก้าสิบล้าน
สิบกว่าล้านนะ หรือแม้กระทั่งรปภรปภก็ถูกสี่สิบห้าสิบล้านนะ อืม หลังๆ อะเนาะ
แต่เราอะไม่ได้ยินหลักสิบล้านมานานแล้วเนื่องจากที่ว่านโยบายของเขาคือ
ไม่ให้จัดชุด เยอะสุดก็ได้แค่คนละสองใบสิบสองล้าน สิบสองล้านสิบสี่ล้านอะไรอย่างเงี้ยเราได้ยินอยู่
แต่แบบว่าหกสิบหกล้านนี่คือแบบไม่ได้ยินมานานแล้วเอาตรงตรงอืม
ก็ดีก็ดีใจกับ จริงๆเราก็ยินดี ใช่ ขอแสดงความยินดี หล่อนแต่งตัวมารับเศรษฐีใหม่เหรอ
เศรษฐีใหม่ค่ะ อืมแต่หล่อนสวยมากหล่อนไปเอาหมวกเอาเหมือกของละครเรื่องอะไรมาใส่เนี่ย
ละครเรื่องอะไรเลยคุณแม่สวยไหมล่ะ พี่เปิ้ลทำให้ วันนี้ไม่ติดขนตาไม่แต่งหน้าเต็ม
หล่อนไม่ขอเจ้านายเข้าไปในสต๊อกเสื้อผ้าล่ะสมัยก่อนชุดนางเอกของหล่อนไปเอาชุด ของพี่เมย์ไง
ละครพีเรียตอนนั้นเล่นกับพี่เวียใช่ นั่นแหละ ยังมีไหม ดั่งดวงหฤทัย
มีชุดสต๊อกเสื้อผ้าหล่อนไปเอาขอคุณนิดเอามาใส่สิมาใส่โอ้จะยัดเข้าหรือเปล่าของอ้ำพัชราภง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

เป็นเรื่องที่ทุกคนควรรู้เมาส์แล้วเมาส์เมาส์คุณแม่เมาส์

พี่มดแล้วพอพูดอย่างนี้คุณผู้ชมจะอยากรู้มาก

เป็นสิบสิบปีแล้วมันผ่านมานานแล้วน้อง

เอ้าไปดูเรื่องนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนมีหนาวเลยทีเดียว
เพราะว่าสปสชเขาตรวจใบเสร็จ
ใครที่เรียกเก็บค่ารักษาโควิด
บอกเลยว่าคุณจำเป็นจะต้องคืนผู้ป่วยนะคะ

จี้อย่างนั้นใช้วิธีการโทรศัพท์ถามเลยพี่

เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ถึงประชาชนที่ถูกโรงพยาบาลเอกชน
เก็บเงินค่ารักษาโควิดล่วงหน้า
บอกว่าหลายกรณีมากเลยค่ะ
ที่เขาเคยได้รับเรื่องร้องเรียนมา
บางส่วนได้รับการตอบรับ
กลับไปก็คือคืนเงินไปเรียบร้อยแล้วก็มี
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ตรวจสอบโดยวิธีการคือโทรศัพท์ไปสอบถามเลย
สำหรับผู้ป่วยที่เคยรับบริการเนี่ยค่ะ

ตอนนี้เนี่ยโทรไปแล้วประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ

พบว่าหนึ่งในสามเนี่ยแสดงใบเสร็จชัดเจนเลย
แต่ว่าก็ต้องเรียนตามอย่างนี้ค่ะว่า
หลักการจะไม่มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติม
โดยปกติต้องไม่เรียกเก็บเงินเพิ่มเติมถูกไหมคะ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นผู้ป่วยที่รักษาในระบบยูเซฟอะค่ะพี่

อาจจะเป็นการแบบชี้แจงถึงกรณีที่

ซึ่งทั้งหมดอยู่ในกระบวนการตรวจสอบ
ทีนี้พอถามถึงการเรียกเงินคืนให้ประชาชนที่มัดจำค่าใช้จ่ายไปล่ะ
จะได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือว่าจะได้ยังไง
คือในแพทย์เจรตบอกว่าสปสชยังไม่ทราบรายละเอียด
ทั้งหมดจะต้องมีการส่งข้อมูลให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ที่ดูแลโรงพยาบาลเอกชนอันนี้ต้องมาตรวจสอบร่วมกันนะคะ
แล้วทางสปสชเขายอมรับว่าเขามีการได้รับข้อมูล
เรื่องของการร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเยอะทีเดียว
เพราะฉะนั้นต้องรอตรวจสอบนะคะจากโทรศัพท์กลับไปสอบถาม
แต่ตอนนี้มันติดปัญหาหนึ่งเพราะว่าประชาชนกลัว
โทรศัพท์ไปสอบถามแบบนี้แล้วจะมาขอดูใบเสร็จเนี่ยค่ะ
ด้วยความที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแก๊งคอร์เซนเตอร์
ดังนั้นบางคนรับโทรศัพท์เสร็จปุ๊บแล้วขอดูใบเสร็จ
บางคนก็จะแบบเอ๊ะหลอกหรือเปล่ามิจฉาชีพหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ค่ะมันก็เลยอาจจะทำให้บางส่วนมันติดปัญหาอยู่
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ให้ความร่วมมือส่งใบเสร็จมาให้ดูเลย
แต่ในหลายกรณีไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องโทรศัพท์กลับไปหาผู้ป่วยทุกคน
ที่ได้รับบริการจากโรงพยาบาลเอกชน

เพราะว่าขณะนี้เขามีประชุมมีมติออกมาจากที่ประชุมคอรมอ
ให้ตรวจสอบการจ่ายตามกฎิกาของยูเซฟที่คอรมอกำหนด
ก็คือราคาที่เห็นชอบ
แล้วก็ต้องไม่มีการเรียกเก็บเงินเกินกว่าที่กำหนดด้วย
ดังนั้นเอาจริงแล้วนะคะตอนนี้
ดังนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยคือ ต้องเอาเงินคืนให้ประชาชน
สองสปสชต้องเรียกเงินคืนในส่วนของเราด้วย
ตามมาตรฐานของมติคอรมอ
ที่ทางสบสมีการนำเสนอการกำหนดราคาไปตามภาวะวิกฤต ที่มี สามพัน กว่าราย
คือจริงปกติมันจะมีมาตรการกำหนดอยู่แล้ว

รวมไปถึงโรงพยาบาลเอกชนนอกระบบด้วยนะคะอันนี้
เพราะว่ามีการตกลงรับราคาคอลโลมอลไปแล้ว

อันนี้จะมีการตรวจสอบผ่านทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ซึ่งสปสชเขาก็จะมีการเร่งสื่อสารกับประชาชนให้ทราบนะคะ
หากมีกรณีการเรียกเก็บเงินจากหน่วยบริการกรณีเรื่องของโควิดเนี่ยต้องตาม
แล้วก็ส่งเรื่องเข้ามาที่สปสช.
เรื่องนี้ละเลยไม่ได้เพราะว่าเป็นเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้แล้ว
ดังนั้นเนี่ยถ้าโรงพยาบาลเอกชนก่อนหน้านี้
มีการเรียกเก็บเงินอะไรกันไปล่วงหน้าเนี่ยนะคะ
เขาตรวจจริงจังยิ่งถ้าสมมุติว่า
ผู้ป่วยแต่ละเคสเขามีใบเสร็จรับเงินนะคะ
ที่เขาเรียกเก็บเงินไปเนี่ยโอ้โหอันนี้บอกเลยว่า
จี้เต็มที่เลยนะคะ ไม่แต่มันมียางบางตัวที่มันไม่ได้อยู่ใน

อันนี้ก็บอกแล้วว่าเขามีข้อกำหนดของเขาอยู่
ถ้าสมมุติว่าเก็บเงินเกินจากมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้อันนี้
ต้องมาดูว่าคุณจะได้เงินคืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม

โรงพยาบาลเอกชนที่ผ่านมาก็มีหลายๆคน
อย่างเช่นถ้าสมมุติเรามีประกันประกันชั้นหนึ่งอย่างนี้
แต่คราวนี้ไอ้ตรงนี้บางคนก็ไม่ได้เสีย
อย่างอย่างบ้านพี่อย่างเงี้ยที่ติดติดติดติดกันทุกคนก็คือ
มีประกันชีวิตที่ประกันแบบที่เราส่งรายปี

คุมโควิดไหมไม่ครอบคลุมครอบคลุมครอบคลุมด้วยใช่ไหมคะ

ก็คือประกันเขาจะเคลียร์แต่อันนี้คงจะถึงผู้ป่วยทั่วไป
ที่บอกว่าเป็นพวกประชาชนทั่วไปที่เข้าโรงพยาบาลเอกชน

แต่บางคนปุ๊บถ้าไม่จ่ายเงินเขาก็ไม่รักษาให้

ตัวคุณเองวันนี้สิทธิ์ของคุณนะฮะ
ที่คุณเคยไปจ่ายโรงพยาบาลเอกชนวันนี้

ว่าเราอาจจะได้เงินที่เราจ่ายไปคืนมานะ

เราเชื่อว่าคนที่ดูรายการข่าวใส่ไข่อยู่หลายคนเนี่ย

คุณต้องรักษาสิทธิ์ของคุณด้วยตัวคุณเองนะ

คุณผู้ชมคะทุกสมุทัยนิโรธมัก

นายกบอกว่าให้ไป ศึกษากัน ซะ ให้ ไปศึกษา ธรรมะกัน บ้าง
นี่คือหลักการที่คนไทยต้องศึกษา

แล้วต้นเหตุต้องแก้ปัญหายังไง

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคนไปถามนายก

ก็จะมีโอกาสเจอทั้งคณะรัฐมนตรี
ก็จะมีโอกาสเจอท่านนายกแม่สิบวันอันตรายของ
กเหมือนกัน ถ้าสมมติเราจะนับจริงๆถูกต้องไหมครับเหมือนเหมือนสงกรานต์เราจะมีนับเจ็ดวันอันตราย แต่อันเนี้ยวันนี้ก็ถือว่า
วันอันตรายเจ็ด เจ็ดไหมเพราะเขายี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบ สาม เจ็ดวันอันตราย ของนายกก็เรื่องนั้นนักข่าวไม่ไปถาม
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานที่เราเล่ากันไปคือค่าไฟเนี่ย ขึ้น สี่จุดเจ็ด กว่า
ขึ้นเป็น สี่จุดเจ็ด กว่าๆสตางค์
พี่จำพี่พี่จำตัวเลขชัดเจนไม่ได้แหละแต่ ขึ้นอะนะฮะว่าปรากฏว่าคนไปถามนายกค่าไฟขึ้นนะ ค่ะ
นายกเลยบอกว่า บอกไอ้การปรับขึ้นค่าไฟเนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมาย
โดยให้หลักคิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วว่า
ทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนน้อยที่สุด

อันนี้ผิดให้ขึ้นพาดหัวว่าค่าไฟปรับขึ้น

ไม่แต่ว่า ตกใจ
เอาใหม่ซูมคนทำไมนะ

ตกใจ คนก็ต้องแบบว่า
มันขึ้นหลักสตางค์ไม่ถึงบาท

แค่รู้สึกว่ามันต้องสื่อสารให้ชัดเจนอะคน
คนที่เขาต้องจ่ายเงินว่า
คือถ้าเราบอกว่าค่าไฟขึ้นหกสิบหกสตางค์
สุดท้ายแล้วคนที่ต้องจ่ายเงินค่าไฟ

เราก็เลยต้องพาดรวมให้ว่าเออคิดมาให้แล้วนะ

แม่ฟังนิดนึง เราเสียค่าไฟไม่มีภาษีเหรอ

ซะบ้างนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคอะ
เรียนซะมั่งนะทุกข์มันเกิดจากอะไร แล้วจะแก้ปัญหายังไง
วิธีการแก้ปัญหานู่น เรื่องการเมือง ผมไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้น
นะเป็นเรื่องของในสภาก็เป็นเรื่องของท่านประธานสภา
ธานรัฐสภาท่านชวนตอบไปแล้ว นะเรื่องโฆษกก็เรื่องของผมนะ
ตอนนี้ก็ทำงานได้อยู่ ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย อ๋อโฆษก อ่า
วันนี้คุณธนากรถูกต้องไหมครับปกติคุณธนากรจะเป็นคนที่ออกมาตอบโต้
แทนนายก จะต้องเป็นคนวันนี้คุณธนากรต้องไปเป็นสอสอ
เนื่องจากมาดามเดียมาดามเดียเนี่ยถือเป็นปาร์ตี้ลิสต์
อันดับที่สิบเก้านะฮะถ้าผมจำไม่ผิดอันดับที่ ท้ายหน่อย
ไม่ไม่ท้ายสิบกว่า ต้นต้นมาดาม เดียนี่ถือว่าต้นต้น อืมต้นเหรอคะ อ๋อเหรอ
ประกาศออกลาออก วันนี้มาดามเดียเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว
ประกาศลาออกจากการเป็นสอสอเนื่องจากเขาบอกว่าถ้าสมมุติดูดีดีเนี่ย
มาดามเดียเนี่ยเหมือนเป็นเด็กดื้อทางการเมือง ถูกเขาก็มีความน้อยอกน้อยใจอะไรในพรรคพลังประชารัฐ หรอคะ
วันนี้เขาก็เลยประกาศลาออกเพราะฉะนั้นคนที่จะขึ้นมาเป็นอันดับต่อไป
แทนมาดามเดียก็คือโคศกอดีตโคศกนี่แหละก็จะขึ้นมา ก่อนอ่าก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ได้เป็นคนตอบ
ก็เลยเป็นคนตอบ ถ้าเกิดเป็นสอสอก็ต้องออกจากโฆษกถูกไหมถูกไหม ก็ต้องออกจากโฆษก
โศกก็อาจจะต้องให้คนอื่นเข้ามาแต่เขาก็บอกว่าคุณธนกรเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นคนที่ตอบเป็นคนที่ตอบคำถามแทนนายกได้เคลียร์หมายถึงว่าหมายถึงเอาง่าย
องคลักษ์พิทักษ์ตู่ เป็นหนึ่งในองคลักษ์พิทักษ์ตู่ จริง มีเคสอะไรปุ๊บเขาออกมา
เขาไม่รอช้านะพอมีเคสปุ๊บเขาออกเลยมีเคสปุ๊บเขาออกเลยเขาแถลงตลอด
แล้วเขาเป็นคนค่อนข้างจะเป็นเอาตรงตรงนะเป็นค่อนข้างคนรุ่นใหม่อืม
คนรุ่นใหม่คือเขาใช้ทั้งสื่อโซเชียลเห็นไหมฮะ
ส่วนใหญ่หลังเนี่ยนายกจะมีการใช้สื่อโซเชียลในการตอบตกแม้จะปิดคอมเมนต์
ค่ะ อืมทำไมอะ คอมเมนต์เนี่ยต้องปิดเอาไว้ก่อน อ้าว
มีบางวันที่เปิดต้องรีบปิด ลั่นแทบไม่ทันเลยทีเดียว มีเผลอปิดมีเผลอเปิดอุ้ย ไม่แล้วเป็นไปได้ไหมสมมติว่าตำแหน่งโฆษกว่างลงไปเนี่ยคุณปรินาฐานะที่เป็นเจ้า ปรินาห้ามข้องเกี่ยวกับตลอดชีวิต กลับมาไม่ได้แล้ว ใช่

เก่งใช่ไหมล่ะ เขากลับมาเป็นดาวติ๊กต๊อกแล้วนี่ คุณปารีนาไม่มีสิทธิ์ข้องเกี่ยวกับการเมือง
คือไม่มีสิทธิ์ลงมาเล่นสนามการเมืองอีกตลอดชีวิต
นี่คือสิ่งที่เขาตัดสินออกมาแล้ว

ไม่หรอกแต่จริงบางทีถ้าพูดถึงเรื่องค่าไฟ
ประชาชนคงอยากรู้เหตุผลแหละ
ถ้าบอกเหตุผลบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่จำเป็น

แต่ทีนี้พอเวลาแบบการสื่อสารที่มันไม่ได้มีการอธิบายรายลักษณ์
ที่มันชัดเจนจากทางรัฐบาลเอง

มันก็อาจจะทำให้คนที่โดนผลกระทบ
ก็คือประชาชนทุกคนที่ต้องใช้ไฟเนี่ย

แม้กระทั่งมันจะขึ้น หกสิบแปดจุดหกหกหก สตางค์ต่อหน่วยก็เถอะ

ใช่เพราะเหมือนเขารู้สึกว่าเขาต้องแบกรับ

หลายอย่างในการดำรงชีวิตทั้งเรื่อง
การกินค่าไฟค่าน้ำมันทุกอย่างมันมีการขยับปรับตัวหมดเนี่ย

เพราะเราอย่างหนึ่งเอาจริงนะ

ทุกอย่างตั้งแต่เราเกิดมาในชีวิตเราลองไปดูสิ

เนี่ยเขาพูดถึงวันนี้เขาบอกถ้าไม่ขึ้นให้เขาอะ
เขาจะลดกำลังการผลิตภายในประเทศ
ไปขายเมืองนอกเขาได้เยอะกว่านั้น

ใช่วันนี้มีมาม่ามีไวยำยำซื่อสัตว์นิชิน
เนี่ยครบเลยนะที่เราคุ้นหูกันในตลาด
เมื่อประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว
เขาเคยยื่นเรื่องอธิบดีกรมการค้าภายในรอบนึงแล้วว่าเขา
ขอปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากซองละหกบาทเป็นซองละแปดบาทได้ไหม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่าขอตรึงราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาไว้ก่อน
เพราะตอนนี้ของมันขึ้นหลายรายการวันนี้มาอีกวันนี้นะคะ
เป็นผู้บริหารเลยเป็นผู้จัดการสำนักกรรมการผู้อำนวยการบริษัทไทย
แล้วก็มีกรรมการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด
อันนี้เป็นของไวๆแล้วก็รับมอบมาจากผู้ผลิตอีกสามรายก็คือของยำยำซื่อสัตย์และนิชชินเนี่ย
รวมตัวกันมายื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
ช่วยเร่งรัดขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้หน่อยเป็นซองละแปดบาทได้แล้ว
คือทางอธิบดีเองก็แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ
เขาบอกว่าเขาเข้าใจนะเพราะเขาก็พยายามติดตามดูต้นทุนการผลิตของ

เขารู้ว่าราคาเชื้อเพลิงราคาน้ำมันแพงขึ้น
รู้ว่าราคาแป้งสาลีก็แพงขึ้นเหมือนกัน
แล้วก็รู้ว่าไม่ได้ปรับราคาขึ้นมาเนี่ยสองปีแล้ว
เขาก็บอกว่าแต่ตอนนี้คือมันก็ต้องพิจารณากันก่อน
เพราะว่าประชาชนก็ลำบากเพราะเศรษฐกิจมัน
เศรษฐกิจโลกมันไม่ดีจริงเขาก็เลยอยากจะขอตรึงราคาอันนี้เอาไว้ก่อน
เพื่อที่กระทบกับประชาชนน้อยที่สุด
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามจะหาวิถีทางที่
กระทบกับผู้ประกอบการน้อยที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน

เพราะตอนนั้นรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจุลินลักษณะวิสิท
เขาออกมาพูดเลยว่าเห็น ไหมจะไปบอกทุกอย่างแพงได้หมดยังไง ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเรายังไม่ขึ้นราคา

ซึ่งจริงเขาขอบคุณนะขอบคุณผู้ประกอบการทุกคนนะ
พี่ยังยอมตรึงให้แต่วันนี้ผู้ประกอบการบอกไม่ไหวแล้ว

เพราะจริงแล้วเขาตรึงมาตั้งแต่โควิด
ใช่ค่ะก็คือสองปีแล้ว
เขาบอกตอนนี้พยายามหาวินวินโมเดลอยู่
Win-win ก็คือประชาชนไม่เดือดร้อนมาก ผู้ประกอบการเองก็ไม่ได้รับผลกระทบมากจนเกินไป แต่ win-win model นี้ยังหาไม่เจอเท่านั้นเอง เลยยังยังขอแบบขอใช้เวลาในการพิจาร
อีกหน่อย ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาต้องการผู้ประกอบการบอกต้องการให้กรมการค้าภายในเร่งรัด

เพราะว่าตอนนี้ส่งออกเขาได้กำไรเยอะกว่า
อันนี้ต้องยอมรับว่ามองในมุมของนักธุรกิจด้วยนะคะ
คือเขาทำธุรกิจถ้ามันไม่ได้กำไรเลย
เขาก็เจ๊งเขาก็อยู่ไม่ได้
เขาก็บอกว่ามันก็ต้องมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกัน
เขาบอกปัจจุบันเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่งออกอยู่ที่สามสิบ
ถ้ายังปรับขึ้นเป็นซองละแปดบาทในประเทศไม่ได้

มันจะขาดตลาดไหม
บอกไม่ขาดตลาดเพราะกำลังการผลิตมีเพียงพอ
ทุกวันนี้กำลังการผลิตเนี่ยใช้แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เอง

ยังมีกำลังการผลิตเพียงพออยู่เพียงแต่ว่า
มันจะขาดตลาดก็ต่อเมื่อประชาชนกักตุล
ใช่แต่ทีเนี้ยจะใช้เต็มร้อย ส่วนใหญ่

เราไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมอันนี้พูดแบบแฟคนะ

ถ้าน้ำท่วมปุ๊บมันเคยเกิดปรากฏการณ์หมดเชลฟ์มาแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ จำได้ไหมคะ ปรากฏการณ์หมดเชลล์ที่เราไป
ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วหมดเชลฟ์จนรัฐบาลเฮ้ย

วันนี้ถ้าเกิดน้ำท่วมสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมไปแจกคืออะไร
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอืมแต่

ถ้าเกิดได้ยินว่าเขากำลังพิจารณาจะขึ้นราคาจากหกบาทเป็นแปดบาท

อันนี้ทางผู้ประกอบการเขาก็เลยบอกว่ามันจะไม่ขาดตลาดนะขอร้องอย่ากักตุนกันเลย
ซึ่งทางอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกว่า
ก็ปรึกษาคุณจุลินแล้วก็ว่าจะไปตามโมเดลของคุณจุลินแหละ

นอกจากเรื่องค่าไฟทุกสมุทัยนิโรธมักแล้วนะคะ
เรื่องมาม่าเนี่ยนายกก็บอกว่าเออก็เข้าใจก็ได้คุยกับจุลินไปแล้ว
อันนี้นายกพูดนะอะไรจำเป็นก็ต้องไปพิจารณาหารือร่วมกันแหละ
ถ้าจะขึ้นก็ดูว่ามันขึ้นเพราะอะไรขึ้นเท่าไหร่

ทุกสมุทัยนิโรธมักเธอไม่ฟังนายกไง
ไม่ถ้าท่านก็ตอบไปเลยมันขึ้นเพราะ

ขึ้นเพราะอะไรมันมีเหตุผลของมัน เดี๋ยวเดี๋ยวจบข่าว

ราคาต้นทุนขึ้นก็ปรับขึ้นถ้าราคาต้นทุนลดลงก็ต้องลด
ก็ใช่ก็ดีมาซัพพลายใครก็รู้ค่ะว่า

แต่วันนี้ที่มันจะขึ้นกว่าเดิมคือถูกหวย
กินไหมคะคนก็ต้องกินมาม่าไม่มีใครกักตุนหรอก
คุณต้องดีใจว่าเราขายสิบล้านใบหมดในเป๋าตังค์ภายในระยะเวลาอันสั้น
ก็ใช่ไงแม่เป็นเงินอนาคตไงอีกสิบห้าวันจากนี้เรากินมาม่าไง วันนี้ เออ
เราต้องดีใจแม่สลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับผลตอบรับจากประชาชนดีเหลือเกิน
ขายเร็ว เพิ่มจากแปดล้านใบเป็นเก้าล้านใบเก้าล้านใบเป็นสิบล้านใบ งวดหน้าเพิ่มอีก ใช่ ไม่ใช่แค่หนูนะนี่ คนในในโซเชียลยังบอกเลยคุณชื่อคุณเลยคุณ
คุณสุพธบอกว่าที่มันไม่ขึ้นแต่ลดปริมาณใครก็รู้
อุ้ยนี่ไง แต่ว่านายก นายกอาจ เอาจริง เขาก็พูดถูกไม่ขึ้นแต่เอาจริงๆว่าวันนี้แม้กระทั่งฟอยล์อะ ฟอยล์ที่แบบว่าเป็นตัวปิดหรือถุงเนี่ยมันแพงขึ้น ค่ะ
แพงขึ้นอย่างชัดเจนใช่คือตัวเองอะเคยต้นทุนการผลิตมันเยอะขึ้น

หรือแม้กระทั่งน้ำมันทอดอะ
หรือเราลองเปลี่ยนเปลี่ยนวัสดุในการใช้ให้มันแบบถูกลงดีไหมทำ

เพราะผลิตภัณฑ์บางอย่างมันจำเป็นต้องเก็บที่มันอยู่ใน

ทุกอย่างถามว่าเขาพยายามหาวิธีแล้วนะ

สรุปทั้งหมดทั้งมวลนายกบอกแบบนี้ค่ะ

ยืนยันผมไม่ได้เข้าข้างใคร

ผู้ประกอบการสามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้
ไม่อย่างนั้นก็จะเจ๊งไปทั้งคู่
ขอให้เห็นใจซึ่งกันและกัน

นี่อารมณ์ไม่ดีเลย ซึ่งแหม หงุดหงิดเลย
คือเอาจริงก่อนการประชุม

แต่ปรากฏว่าอีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้คนทั่วโลกพูดถึงคือ

ซึ่งข้าวซอยเนี่ยกลายเป็นแบบอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าทั่วโลกเขาบอกจับตามองว่า
อันนี้แหละคือฝรั่งเวลาไปมา

ตัวเองเป็นคนที่ชอบกินข้าวซอยนึกออกไหมฮะ
หรือแม้กระทั่งบอกเฮ้ยมันแปลกฝรั่งเขาตกออกตกใจว่า
ทำไมข้าวซอยประเทศไทยของเราเนี่ยอร่อย
ถึงขั้นที่วันนี้ก่อนการประชุมคอรมอลเนี่ย

เขาไปพบนายกประยุทธ์เขาไปพบนายกตู่ก่อนเลยนะ
ว่านายกเราจะต้องทำประชาสัมพันธ์

สัมพันธ์ให้คนให้ประชาชนรับรู้อะ
เด็กที่เรียนแบบว่าอาชีวะหรืออะไร
มันจะมีโปรแกรมคหกรรม

ไปเขาคิดดีกว่าเราเขาคิดเก่งกว่าเรา
ต้องให้เด็กเหล่านั้นวันหนึ่งจะต้อง

จริงดุสิตมีอยู่แล้วนะดุสิตโคอยู่กับ
แต่ตอนนี้ เราจะต้องเอาเด็กคหกรรมขึ้นมาเป็นเป็นใหญ่เป็นเด่น

ขึ้นมาว่าเมื่ออาหารไทยของเราอะเขาบอกอาหารไทยของเราเนี่ย
เราไปดูสิมิชลินทั่วโลกอาหารไทยของเราติดอันดับต้นนะ

บอกอาหารไทยเป็นอาหารที่ประนีตกว่าอาหารฝรั่งนะ
แต่ปรากฏทุกวันนี้เรายังไปเชฟเทเบิลเห็นไหมฮะ
ว่าทุกวันนี้แม้กระทั่งเชฟเทเบิลเองเนี่ย

เอาอาหารไทยมาทำแบบว่าให้มันเป็นยังไงให้เป็นเชฟเทเบิล

เพราะฉันเชื่อว่าความหวังที่จะทำอะ

นั่นคือความหวัง เหมือนอาหาร ญี่ปุ่นอะสร้างอาชีพด้วยนะ
คุณเห็นไหมอาหารญี่ปุ่นทำไมเราไปกินแล้ว

ที่เป็นแบบเชฟเทเบิลจองกันนานเหมือนกันนะพี่

ว่าเด็กคหากรรมวันหนึ่งจะต้องสร้างชื่อเสียงระดับโลก
แล้วแองจี้ตบ ปาก เขา ไปอยู่เชฟอยู่เมืองนอกนู่นเดือนหนึ่งเขาได้เท่าไหร่แม่เขาซื้อบ้านได้เป็นกับประสบมือบ้านได้ตั้งหลายหลังคนแถวบ้านหนูไปเต็มเลย ทำลาบคั่วเนี่ยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเนี่ยไปอยู่เมืองนอกอู้รวยกันกลับ เหรอ
จะหารเท่าไหร่ ห้าร้อยเป็นหมันไปแล้วค่ะ
นั่นไงทำไมไม่มีใครเข้าประชุมเลยล่ะพี่

ประชุมสี่ห้ารอบไม่เข้าไม่ครบสักคน
มันมีนัยยะเนอะ มันมีนัยยะเนอะ

พี่จะไปรู้ยังไงพี่ก็เป็นดาราเหมือนพวกหนูนั่นแหละ โอ้เป็นดาราอีกแล้ว แม่ไม่คุยกับคุณพ่อบ้างเลยเหรออะ ไม่คุยไม่คุยเรื่องการเมืองกฎข้อที่หนึ่งเราจะไม่คุยเรื่องการเมืองและไม่คุยเรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกัน แม่ที่
พ่อไปคุยเรื่องการเมืองนะกับทีมผู้ชายคนอื่นไม่ว่าจะเป็นสสวายโยสสแล้วคุยเรื่องการเมืองทุกวัน
ได้คุยกับพ่อแต่กับผู้ชายเนี่ยเป็นงานแต่งงาน

เอาอย่างนี้คือวันนี้ นายกอะเขาก็บอกเลยว่า
ว่าทำยังไงให้อาหารไทยมันเก่ง
เราจะต้องผลักดันให้อาหารไทยเนี่ย
มันก้าวไกลเลยจริง
เมื่อผู้สื่อข่าวเขาก็ถามนายกว่า

คุณไปเป็นสอสอแล้วนี่นายกกินข้าวซอย

เห็นไหมล่ะ นายกกินข้าวซอย

มันเป็นมันมีข้าวซอยแบบ

ซึ่งนักข่าวก็ถามนายกอย่างแรกเลยเนี่ย
คุณธนกรวังบุญคงชนะเขาจะไปเป็นสอสอแล้วนะ
ใครอะจะขึ้นมาเป็นโฆษกแทน
หรือจะเอาคุณวัฒนยาบุญนาคสอสอบัญชีรายชื่อ

จริงแล้วเขาก็ถามไม่เกี่ยวกับข้าวซอย
ฉันไม่ตอบจะตอบเรื่องข้าวซอย

ถามนี่เป็นยังไงมาดามเดียก็ลาออกแล้ว

ฉันไม่ตอบอะไรไม่เป็นประโยชน์อย่าเพิ่งถาม

ข้าวซอยที่กินอยู่อร่อยหรือเปล่า

ข้าวซอยที่ทานเนี่ยรสชาติอร่อยหรือเปล่านะสาว
เป็นคำถามที่ไม่อยากได้คำตอบ

คือยังไงอะเอาใจไม่ถูกนะ
เป็นคำถามที่ไม่อยากได้คำตอบ
ส่วนกรณีการตอบโต้ระหว่างคุณพีรพันธ์
สารีรัฐวิพากษ์เนี่ยในฐานะหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ย

เอา เอาเดาใจไม่ถูกแล้วนะคะ

นายกก็เลยถามถามอย่างอื่นไม่เป็นกันแล้วหรือไง

ก็เลยมาสอนธรรมะนี่ไง อ๋อ

เสร็จจากประชุมกรมอลเขาถึงมาสัมภาษณ์โปรเดียม
แต่นายกบอกว่านายกสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนใช่ไหมคะ?

วันหลังสงสัยต้องเริ่มการสัมภาษณ์ด้วยการแบบ

ทำวัดเช้าก่อนสัมภาษณ์นายกวันทุกวันอังคารอย่างนี้เหรอ?
เหมือนเมื่อก่อนต้องอะไรออกกำลังกายถูกต้องไหม

ตอนนายกมาเป็นใหม่นายกเขาสนับสนุนให้คนออกกำลังกาย
ไปต่อฮะสำหรับ เมาเทนบี เมาเทนบีนะคะก็อย่างที่รู้กันว่าเสี่ยบีเนี่ยได้รับการประกันตัวใช่ไหมคะในชั้นศาล
แต่ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันมีการออกหมายจับเพิ่มเติมเป็นพ่อของเสียบีชื่อว่าเสียยศ
เขาบอกว่าพ่อเสียบีก็มีส่วนด้วยนะเพราะว่ามีรายชื่อเป็นเหมือนกับเจ้าของเงินทุนในการเกาะตั้งร้าน
ก็จะโดนหมายจับในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
คุณพ่อของเสียบีเนี่ยก็คือคุณสมยศ
เรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็เอาสรุปยังไงกันแน่
เพราะว่าถ้าเป็นคนแถวสัตหีบเขาจะรู้กันดีว่าจริงเสียยศเองก็ค่อนข้างกว้างขวางเหมือนกัน
มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นเจ้าของโรงฆ่าสัตว์รายใหญ่ที่สุด
คือต้องบอกก่อนว่าแมวเทนบีล่าสุดตอนนี้เนี่ย
ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยในที่เกิดเหตุสิบสามหลังจากนั้นอีกสองวันเป็นสิบห้าล่าสุดวันนี้สิบเก้าแล้วนะคะ สิบเก้าศพแล้ว ที่เขาบอกว่า สิบเก้าศพแล้วอะ สิบเก้าศพแล้วค่ะก็คือเสียชีวิตเพิ่ม
เหนือจากในที่เกิดเหตุเนี่ยเพิ่มอีกมาหกศพนะคะ ทีนี้ได้มีโอกาสคุยกับทนายความของเสี่ยบีค่ะ เพราะว่าทนายความเสี่ยบี
มาที่สพพลูตาหลวงมาพบเจ้าหน้าที่แล้วก็เอาข้อมูลเกี่ยวกับ

ก็ยืนยันว่าเสียยศไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ได้รู้เรื่องเอกสารที่อ้างว่าเสียบีเป็นเจ้าของตัวจริงอะไรเลย

ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางกลับจากต่างจังหวัด
ซึ่งเขาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
เขาบอกเขารู้ว่าลูกชายเนี่ยเปิดร้านอาหาร
ห่างแต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
มีส่วนเกี่ยวข้องก็เรื่องเดียวแค่ประสานช่างผู้รับเหมาให้ลูกแค่นั้นเอง
ทีนี้ตำรวจบอกว่าในแง่ของแนวทางการสืบสวนเนี่ยกรณีที่เสี่ยยศผู้เป็นพ่อเป็นผู้มีอิทธิพล
อันนี้ตำรวจพูดนะคะเสียยศเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เมืองสัตหีบ
และมีธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่านั้น ตรวจสอบให้แล้วมีแค่ธุรกิจโรงฆ่าสัตว์
ซึ่งขออนุญาตกรมปศุสัตว์ถูกต้องเคียงหมูหลายแห่งก็เป็นอาชีพสุจริต
ไม่มีธุรกิจที่ผิดกฎหมายซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ส่วนกรณีกระแสที่มีภาพเจ้าหน้าที่ไปตรวจที่ร้านเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนค่ะ
ข้อได้จริงเรื่องนี้แล้วเหมือนกันค่ะก็เอาเป็นว่าล่าสุดคือ
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตแล้วก็ร่วมกันตั้งร้านอาหารธุรกิจผิดกฎหมายนะเอ่อ
ขออภัยตั้งร้านอาหารแบบผิดกฎหมายเนาะซึ่งเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่พนักงานเนี่ยคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
ก็อาจจะไปเข้าล็อกเดียวกันกับเสียบีก็คือก็คือต้องส่งตัวขึ้นศาล
แล้วถ้าจะประกันตัวก็ไปประกันในชั้นศาลอีกทีหนึ่งนะคะ

อืม อืม สิบเก้า ตอนนี้เราก็ภาวนาให้คนที่ป่วยหนักอยู่อาการดีขึ้นเนาะ
เพราะว่ายังมีคนใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่หกคนนะ
ตอนนี้แล้วก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอีกหลายท่านเลย
ใช่ค่ะหวังว่าจะอาการดีขึ้นแบบในทุก

มีมีบ้างค่ะแต่น้อย
บางคนก็คือใส่แบบเครื่องช่วยหายใจก็ถอดเครื่องช่วยหายใจออกยังมีเหมือนกัน
ห่อเหี่ยวเนอะ แต่ก็คือมันก็ดีมันก็ดีอย่างคืออะไรรู้ไหม
วันนี้ผับบาร์มันจะต้องหาทางออกจริงนะ

แล้วพอไม่ทำมันก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำเหมือนเดิมไงพี่
เบรกนี้พูดถึงเรื่องรัฐบาลแล้วของขึ้นแล้วเบรกหน้า
ต้องพูดถึงเรื่องน้ำท่วมด้วยนะคะ ทำไมคะ ผู้ว่าใช่ไหม อ๋อน้ำท่วมกรุงเทพเดี๋ยวจัดการให้ค่ะคุณชัชชาติใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยว ต้องน้ำท่วมด้วยนะคะ เห็นเขาไปหาพี่
ผสมสารสกัดจากชาหมัก แม่น้ำท่วม เอาละเมื่อวานนี้นึกถึงเป็นเรื่องปกติ
น้ำท่วมปุ๊บคือผู้ว่าน่ะไปบอกว่าโอ๊ยดูแล้ววันนี้ไม่มีฝน
มันจะไม่มีได้ยังไงก็กรมอุตุเขาก็บอกมาแล้วว่าพายุ
ยุเข้าเออแล้วโดยเฉพาะวันนี้กรมอุตุบอกแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหถล่มทลายอะเมื่อคืนอะ เมื่อคืนอะ ฮะ
เมื่อวานนี้ตกสามสี่ชั่วโมงนะ เกินด้วยนะ
ใช่ป่ะคะตกตั้งแต่ประมาณสี่โมงครึ่งตกหนักด้วยแล้วลากไปน่ะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขารายงานสถานการณ์น้ำว่า
เมื่อวานมีคนโทรเข้ามาเขามีเบอร์
เบอร์สายด่วนของกรทมเนี่ยคือศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าเนี่ย

เขาก็บอกแล้วน้ำท่วมขังเยอะมาก
ซึ่งคุณชัดชาติเนี่ยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เขาถ่ายทอดสดผ่านเพจเฟซบุ๊คของเขาเนี่ยนะ
เขาบอกเลยว่ารองผู้ว่าวิศนุเนี่ย
ก็อยู่ที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม

จากนั้นก็มีการรายงานสถานการณ์นะฮะ

แถวพระรามสี่ท่วมทุกช่วงฮะ

พื้นที่ที่ท่วมเยอะสุดคือพระราม๔

คือน้ำมันหนุนจนเปิดประตูระบายไม่ได้

จากนั้นคุณชัดชาติก็ไปดูปริมาณ

ถนนเฉลิมพระเกียรติแยกศรีอุดมนะฮะประมาณ
เนี่ยส่วนปริมาณฝนเมื่อวานเนี่ย
บึงหนองบอนหนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะ

เป็นต้นเนี่ยสีม่วงคือพื้นที่ฝนตกหนักสุด

เขตลาดกระบังเขตประเวทเขตบางนา

ประเวศบางนาส่วนทางฝั่งทนเนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่ ใช่
เพราะบอกไม่มีฝน พอเราไปปุ๊บฝนมาเลย
เหมือนท้าทาย ไปท้าทายฝนแต่ไม่ ไงแม่ต่อสิคะ เออยังไงเออ
เดี๋ยวก่อนนี่รออ่านคอมเมนต์เลยเนี่ย

อุโมงยักษ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จอยู่อะ
ตัวเองอาจจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณชาติชาติ
ทั้งที่แกมมี่แล้วก็ที่ไทยรัฐด้วยเนี่ยนะฮะ ค่ะ

เราจะต้องไปเริ่มจากเส้นเลือดฝอยก่อน

อันนี้คือคำถามของคนกรุงเทพมหานคร

อุโมงยักษ์สามชาตินะฮะ

ก็ฉันว่ามีคนตายไปหลายรุ่นแล้วถูกต้องไหมฮะ
วันนี้อุโมงยักษ์เนี่ยคุณชัดชาติเคยพูดก่อน

ว่าจะต้องทำให้อุโมงยักษ์ใช้งานได้
อืมตอนนี้ถึงไหนแล้วใช่ไหม ใช้ได้หรือยัง ถึงไหนแล้ว

วิธีการกำจัดขยะของคุณชัชชาติไปถึงไหนแล้ว
แต่อันนี้รู้สึกคำว่าขยะของคุณชาติชาติจะไม่ได้อยู่ในนโยบายหาเสียง ไม่ค่ะ
ของคุณอัศวินเป็นของเอ่อเป็นของก้าวไกลอะเอ่อของคุณวิโรธใช่ของคุณ
เป็นของคุณวิโรธเพราะคุณวิโรธเข้าไปไปมุ่งเน้นที่โรงงานเผาขยะถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นแต่คุณชาติชาติเขาเน้นเรื่องน้ำท่วม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งหนึ่งที่เวลาน้ำท่วมมาปุ๊บคือขยะ
เอาละแม้ไม่ใช่เป็นนโยบายของคุณชัชชาติ
แต่ครั้งหนึ่งคุณชาติชาติไปปรึกษาคุณวิโรธไหม

เพื่อที่รอตีห้ารถข

เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เพราะเอิญไอ้ฝนเจ้ากรรมเนี่ยมันก็ชอบตกดึก

ตอนที่คนเลิกงานช่วงเย็น ใช่ไหม

เสิร์ชแล้วเขาบอกวันนี้นะเขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
ใช่แต่ว่าการลอกท่อแม่เขาได้ตอนนี้ได้ไป

เหรอคะอุโมงยังไม่พูดถึงแม่

มีคนบอกว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรค มีคนคอมเมนต์มา โอเคทุกสมุทัยโลกมรรค

คุณชัชชาติกลับไปเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
โอเคล่ะคุณชาติชาติวันนี้คือสิ่งที่คุณชาติชาติเคยพูดไว้
แต่ด้วยระยะเวลามันก็เพิ่งไม่กี่เดือน

หรือเปล่าแต่ก็ได้แอคชั่นไปถึงไหนแล้ว

หมดวาระพอดีมั้งคะ หมดวาระหรือเปล่า
นี่เขาบอกปัญหาในตัวเมืองคือในชั้นในคือไม่มีคลองระบบคลองรองรับ
คือมีการสร้างระบบอุโมงมารองรับ
ขณะที่จุดอ่อนสำคัญคือกรุงเทพฝั่งตะวันออก
ซึ่งที่ทีแรกตั้งใจจะใช้อุโมงบึงหนองบอน
แต่ก็เกิดปัญหาชำรุดต้องใช้เวลาซ่อมอีกถึงสองปี

แล้วทุกอย่างตอนนี้เอาจริงนะประเทศไทยของเรากำลังพัฒนาอย่างหนักคือ

ทางหลวงเอ่ยทางด่วนเอ่ยรถไฟฟ้าเอ่ย

วันนี้เขาบอกท่อมันตันจากปูนหมดแล้ว

ใช่ค่ะ อะหวังว่า
เราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เอาไล่มาก่อนหนึ่ง
ขุดลอกคูคลองวันนี้ผู้ว่าทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว

จำได้เลยตอนนั้นคุณสัมภาษณ์คุณชัชชาติคุณชัชชาติบอก
เราจะต้องไล่จากเส้นเลือดฝอยก่อน

โดยงบประมาณปีนี้ของเขายังไม่มา

ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้จุดอ่อนของกรุงเทพก็คือ
ก็มีแถวถนนพระรามสี่ถนนสุขุมวิทย์
โดยเฉพาะซอยสามสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ดซอยปรีดีพนมยงค์
และยังมีซอยพัฒนาการ ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบแปด

ก็คือเหมือนต้องรับมือกับ
ง่ายก่อนก็คือต้องเอาเครื่องสูบน้ำไปติดก่อน

ไม่ใช่หรอกเพราะทุกคนสร้างยกสูง ตรงนั้นน่ะคือ

มันก็คือตรงแยกศรีอุดมที่แม่อ่านเมื่อกี้ป่ะ

ที่เมื่อก่อนเคยอยู่ไฟล์สตาร์มีบริษัทไฟล์สตาร์อยู่ตรงนั้นใช่ไหม

เพราะตรงนั้นก็แบบเป็นปรากฏว่าเขายกพื้นสูง

ขณะเดียวกันอันนี้คือคนในกรุงเทพที่กำลังจะเจอ วันนี้น้ำโขงสูงเป็นประวัติศาสตร์นะฮะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจีนปล่อยน้ำมันในเขื่อนอีก พัก ก่อน จริง แล้วเราก็บอกว่าวันที่เมย์พูดที่เราเตรียมเอาไว้เขาคาดคะเนว่าปีเนี้ย
สิบลูกนะพายุพายุอะแต่ขออธิษฐานว่าให้มันอ่อนกำลังลงที่ประเทศไทยแล้วกัน
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วกว่าที่มันจะผ่านจีนจีนมาเวียดนามเวียดนามมาลาวกว่าจะถึงไทยมันจะอ่อนกำลังลง
คือจริงไทยถือเป็นประเทศโชคดีเพราะมีประเทศอื่นล้อมรอบ
รับพายุจากเราข้างล่างเนี่ยจะเป็นฟิลิปปินส์รับก่อน
ปีปีหนึ่งฟิลิปปินส์โดนยี่สิบลูกอย่างต่ำทุกปี ของเราก็จะมีเนี่ยเมียนมามีลาวเวียดนามคอยรับรับรับไว้ให้
แต่ว่าถ้าแบบถ้ามีคนรับให้แล้วยังโดนหนักขนาดนี้แปลว่าสภาพอากาศมันย่ำแย่แล้วจริงนะ
ต้องไปดูเขาบอกว่าเชียงใหม่วันนี้สถานการณ์คุณเป็นยังไงกันบ้างฮะเชียงใหม่พิศนุโลก นครสวรรค์ เชียงราย เชียงรายเออ
วันนี้คือเป็นยังไงบ้างอะวันนี้เราเชื่อว่าคุณอย่างเชียงรายเริ่มกลับมาสู่สภาวะปกติแล้ว
ส่งไลน์ก็ได้ส่งทวิตเตอร์เดี๋ยวให้แองจี้อ่านว่าบ้านคุณตอนนี้สถานการณ์น้ำเป็นยังไงกันบ้าง
เชียงใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะฮะริมโขงเป็นยังไงกันบ้างส่งมาเล่าเรื่องราวให้เราฟัง
อืม เรื่องของภัยพิบัตินี่มีคุณครูท่านหนึ่งค่ะคือเขาให้นักเรียนทำการบ้าน
พอเปิดการบ้านของนักเรียนมาโอ้โหต้องเขียนบรรยายเลยบอกว่าหนีหน่อยเถอะ
ครูขอร้องถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวคือเจอคำตอบแบบนี้
ไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวอะค่ะคือโจทย์ของการบ้านข้อดังกล่าวเนี่ยนะคะ
คือนักเรียนคิดว่าภัยพิบัติใดเป็นภัยร้ายแรงที่สุด
และนักเรียนจะเตรียมตัวรับสถานการณ์เมื่อเกิดภัยนั้นอย่างไร
พร้อมกับวาดภาพประกอบคำอธิบาย อ่า

บอกว่ายอมตายตายแน่

เพราะครูก็บอกว่าช่วยหนีหน่อยเถอะครูขอร้อง
เพราะนักเรียนบอกว่ายอมตายตายแน่

ถ้ามันมาข่าวนี้คือยอมตาย
แล้วน้อง แต่คือเขาต้องการสอนว่าเอาตัวรอดยังไงถูกไหม
ถูกแต่น้องบอกยอมตายเลยเพราะว่าตายแน่

แล้วเราจะรับมือหรือเราจะหนียังไงอืมเออ
อันนี้อาจจะเราควรจะต้องมีวิชาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะหนีภัยอะไรอย่างนี้ป่ะคะ

ใช่ป่ะคืออย่างโรงเรียนเนี่ยก็จะมีซ้อมซ้อมซ้อมอันดับเพลิงอัคคีภัยในโรงเรียน
แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยมีสอนว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบแผ่นดินไหวทำยังไง
น้ำท่วมทำยังไงแบบสึนามิทำยังไงอาจจะต้องแบบเติมเติมเข้าไปบ้างเนาะ
ก็เหมือนญี่ปุ่นเขาก็มีเด็กเรื่องการ
ใช่ญี่ปุ่นเขามีศูนย์เลยคนที่ไปคนนอกธรรมดาไปก็เข้าได้นะ
เขาจะมีศูนย์จำลองเลยว่าแผ่นดินไหวระดับหนึ่ง สอง สาม สี่
มีห้องให้สร้างเลยว่าเราต้องเข้าไปหลบยังไงแบบไหนอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาเจอแผ่นดินไหวเป็นแบบรายวัน
อืม เนาะ ใช่เบรกเหรอ ไม่เอาอีกสักข่าวนึงเหรอลูก เบรกเบรกค่ะ เอาไหน

ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผม
เอาละครับ

กลับมากันอย่างที่เมื่อวานนี้เล่ากันเราแสดงความยินดีกับคุณเวีย
น้องเวียเนี่ยคือ กำลังจะมีน้องรู้สึกเป็นลูกสาวนั่นแหละ ค่ะ
เพราะแม่ของเวียเป็นคนโป๊ะเอง
ของเขาอะไรกำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าหลังจากเมื่อวานนี้ก็มีข่าว

เดี๋ยวแป๊บนึงก็คลอดแล้วนะอะไรอย่างนี้
ซึ่งจัญญาบันมันไม่ควรไงน้อง ใช่ไหมล่ะ

เนี่ยท้องไปนับเดือนว่าเดี๋ยวเรามานั่งนับกันนะ
อะไรอย่างเงี้ยว่ากี่เดือนแล้ว
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาหรือเปล่าวะ
คือหนูว่าสองอย่างคือถามว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลไหมใช่อันนั้นเป็นเรื่องเรื่องส่วนบุคคลจริง
แต่พอคนคนนั้นเป็นบุคคลสาธารณะที่อยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งอะไรอย่างนี้
มันก็เลี่ยงยากที่ ห้ามไม่ให้คนอยากรู้หรือว่าอยากที่จะติดตาม
เออก็จริง เออน้องพูดมีเหตุผลถูกไหมล่ะ
ด้วยอาชีพก็ไม่ควรมาเมาส์เขา ว่าแบบอีกกี่เดือนจะคลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาง่าย
ไม่ถ้าพูดถึงเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องแพทย์นะไม่ควร
แต่ว่าแพทย์เนี่ยอันนี้เรื่องจัญญบันเนี่ยไม่ได้จริง

คุณต้องไม่สูญเสียศรัทธาในความเป็นมนุษย์
มนุษยชาติเหมือนมหาสมุทร
หากเพียงแค่ไม่กี่หยดของมหาสมุทรสกปรกมหาสมุทรก็ยังไม่สกปรกอยู่ดี

เราจะสูงขึ้นด้วยการแบบยกคนอื่นขึ้นไม่ใช่กดคนอื่นลง

คือมินว่าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนาะคือ
คือการที่เขามีลูกมันคือเรื่องน่ายินดี
จบที่ตรงนี้คือการที่ใครเขาจะมีลูกในครอบครัว

นั่นคือเรื่องน่ายินดีจบที่ตรงนั้น
เอาจริงเวลาท้องทีนึงมันมีความกังวลหลายอย่างนะ

มันไม่ใช่อยู่ดีเราไม่รู้ว่า
น้องที่อยู่ข้างในเขาแข็งแรงดีไหม

เพราะเราจะได้เห็นว่าเขายังปกติสมบูรณ์ดีไหม

ที่มันไปกระทบความรู้สึกของคน

ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ทุกอย่างในชีวิตเรา
เราอยากจะพูดอะไรหรือเราอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไร

ถ้าวันหนึ่งเราโดนแบบนี้บ้างหรือมีใครมาพูดอะไรกับเราแบบนี้
เราจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย

แสดงความคิดเห็นไม่มีใครว่า
มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนมีสิทธิ์

มันควรอยู่ในกรอบของความพอดี
แล้วก็อย่าไปทำให้ความรู้สึกคนอื่น

มุทัยนิโรธมักใช้ได้
สิ่งเหล่านี้ ลูกเขาโตมาเขาก็ยังอ่านข่าวนะ

เมื่อก่อนข่าวมันจบหนังสือพิมพ์เปลี่ยนวัน
มันก็หายไปแล้วถูกต้องไหมรุ่นที่เราเข้าทำงานกัน
อืม เดี๋ยวนี้ search โอ้โห search ปุ๊บ

แล้วคิดถึงเด็กวันหนึ่งเขาจะเกิดวันหนึ่ง
ไปเสิร์ชชื่อเขาเองเนี่ย ใช่ที่ว่า แม่มดดำทัวร์ลงเนี่ยโอ้ โอ้โหขึ้นแบบว่ามันขึ้นจริง มันยังแบบยุคเมื่อยี่สิบปีมันยังไม่มี เนาะมันไม่หมด
ใช่สมัยเข้าวงการใหม่ถูกหนังสือดารา

เดี๋ยวนี้พอโลกมันเปิดกว้างในการแสดงความคิดเห็น

บางทีแบบมันไม่มีข้อจำกัดไง

เออนะนั่นแหละถูก

บ้างคะโอ้โหบอกเลยว่าคนเนี่ย

สมาชิกแต่ละคนนี่คืออะไรยังไงกันบ้าง

ลุคเท่และทรงพลังนี่

เรียกว่าสะท้อนถึงความล้ำสมัย

ซึ่งวีดีโอทีเซอร์ที่สองของลิซ่า

เป็นแบรนด์แฟชั่นที่เรียกว่าล้ำมากทีเดียว
คือไม่ว่าน้องจะใส่ชุดอะไรออกไป

นั้นจะต้องมาและจะต้องอินเทรนด์
แบรนด์ก็คือหลายคนอยากแบบรู้จักกันเลยทีเดียวค่ะ

ยังไงอะ เห็นไหมเป็นไงเนาะ แม่เรา เนาะ จี้ต้องเตรียม คอสั้น

เป็นมนุษย์เต่าเนอะ อืม

เนาะใส่ปุ๊บแล้วตันเนาะใส่แล้วคอระหงก็เพราะว่าเนาะโอ้ไม่ระหง

ขุนนางปั้นแบบจริงอะอย่างเมย์เนี่ยใส่ได้

ของคุณแม่ต้องต้องเว้าลึก ของแม่ต้องเว้าลึก ต้องเว้าลึกอย่างเดียวคอตันเลยนะสัตว์ ไม่แต่ว่าอันเนี้ยไม่กลัวคอ
กลัวเดินชนมองไม่เห็น ไม่แต่นี่ก็เป็นยกยก
ไม่ใส่น้องโทโทลุกขนาดนี้แล้วก็ใส่ บางส่วน ใช่เขามา adapt บางส่วนเนาะ ไม่แล้วข้างล่างใส่อะไรข้างล่างไม่นับนับแต่ข้างบน ไม่มิ้นเธอต้องใส่สีดำแล้วข้างในสีนั้นไม่ต้องใส่ จะบ้าเหรอ

เขาเขาห้อยแขก็ไปซื้อมาบ้างนะ

เบรกกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ

หนูว่าท้องร้องแล้วตอนนี้

แฟนยายปูรวยแบบเจอกันแบบโดยบังเอิญ
อ๋อเหรอไม่ทันแล้วเปล่า
แต่นางไปอะปูไม่มโนแล้วค่ะ
ยายปูไปเป็นนางเอกฮอลลีวูดจริงแล้ว

คนก็ไปเปิดดูกันแล้วว่าน้องท่องอะไรอะเอาจริง
ฮอลลีวูดจริงไม่มาฮอลลีวูดมโนแล้วเนาะ

ปูชีวิตหล่อนจะได้สบายเขาสักทีนึง

สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่